มาดูกับพี่สายฟ้ากับ น้องพายุคุณผู้ชม เรียกว่าสายแฟร์โอ้โห ต้องตามติดแน่นอนกับแฟชั่นนี้มาแล้วจ้าพายุ
ม้าเต๋อม้าเหินไปเลย ทรงผมใหม่ค่ะหน้าม้าเหินเลยจ้า
เดี๋ยวนะลูกเอ้ยทำไมมันกลมแบบกลม คุณผู้ชมค่ะ น่าเอ็นดูไหมล่ะโอ้หน้านี่เป็นพวงแบบอุ้ยหนูว่าซาลาเปาคุณผู้ชมค่ะ
นี่ดูดีนะคะอีกนิดเดียวเนี่ยไอ้ตรงที่มันเหินเนี่ยมันจะเตอถึงโคนผมไปแล้วค่ะ
ช่างน่ารักเอ็นดูนะคะ ส่วน พี่สายก็หล่อละมุนซะเหลือเกินนะคะ ขนาดสายแฟร์ตัวแม่นะคะ อย่างแม่ชมที่นั่งอยู่ข้างๆนะคะยังโอ้ น่ารักอืม
ให้กับหน้าม้าเหินของพี่เขาเลยล่ะค่ะ

เฉพาะตัวถ้าคนไม่น่ารักจริง

เอ็นดูจริงไม่รอดนะจ๊ะ
ไม่หรอกก็นี่แหละเป็นความเป็นเด็กด้วยแหละ

แต่พี่แจ๊กกะรีนไม่ไหวจริงนะคะถ้าเต๋อนี่ก็ถึงนี่นะคุณผู้ชม